คือต้องให้คนเดินเท้าเดินได้แต่ว่าที่นี่คนเดินเท้าเดินไม่ได้
เพราะอะไรไปดูพร้อมกันคุณผู้ชมครับ
เป็นภาพที่มีคนเขาถ่ายเอามาลงเอาฝั่งนั้นก็เห็นนะมีฟุตบาทอยู่ใช่ไหม
แต่รถจักรยานยนต์จอดเรียงกันเป็นตับเลย
เดี๋ยวแพนคลิปมาฝั่งนี้แพนกล้องมาแพนกล้องมาเดี๋ยวคนถ่ายเขาแพนให้
จังหวะนี้ดูโอ้โห รถจักรยานยนต์ก็จอด
และทางที่คนเขาถ่ายอยู่นี่มันคือทางของวิวแชร์ครับ
คุณผู้ชมคิดสภาพถ้าวิวแชร์ลงมาปุ๊บจะไปต่อยังไง
ในเมื่อรถจักรยานยนต์จอดขวางเต็มไปหมด
ตรงนี้มันเป็นทางลงทางลาดกับลิฟต์นะฮะ
เชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้า
ก็สำหรับผู้พิการผู้สูงอายุอะไรก็ว่ากันไป
แต่เหมือนกับว่าตอนนี้มันมีรถจักรยานยนต์
ของผู้ใช้บริการมาจอดเต็มไปหมด
ทางเท้าไม่ได้ให้เท้าเดินแล้วครับ
กลายเป็นที่รถจอดนะครับซึ่งจริงจริงแล้วเนี่ย
ตรงนี้มันมีทางด้านของเทศบาลเมืองคูคศได้มีการนำแผงเหล็กมากั้นเอาไว้
เพื่อเป็นช่องเปิดทางให้วิวแชร์เนี่ยผ่านไปได้นะฮะ
ประกอบกับสถานีตรงนี้ก็มีการให้ทางด้านของตำรวจจากสถานีตำรวจ
ภูทรคูคศมีเอาป้ายมาติดเอาไว้แล้วนะฮะมีข้อความว่าไม่ให้นำรถจักรยานยนต์ขึ้นมาจอดบนฟุตบาท
แต่คุณผู้ชมก็ดูเอาแล้วกันว่ายังมีอยู่เต็มไปหมดเลย
แต่ว่าเริ่มบางตาแล้วตั้งแต่ตำรวจลงพื้นที่ไปแล้วนักข่าวไปเก็บภาพเพิ่มเติม
ภาพที่เห็นก็ยังมีจอดอยู่บ้างปะปายไปถามประชาชนเขาบอกว่าก็ตรงนี้เป็นสถานีใหญ่มีคนไปใช้เยอะ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยคนทำงานเยอะก็มีการขี่รถไปจอดเอาไว้บนฟุตบาท
บางทีก็ล้นลงไปบนถนนก็มีแล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้าต่อ
สุดท้ายแล้วก็อยากจะถามว่ามันควรจะมีพื้นที่ลานจอดรถให้กับประชาชนดีไหม
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรจะจัดการอย่างไรกับพื้นที่จอดรถให้มันเป็นสัตว์เป็นส่วนมากกว่านี้นะครับ
ทีนี้ทางด้านของรองภูมิกับการนะฮะตำรวจนะฮะของที่สถานีตำรวจนะครับ
คูคศทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทจิรพัฒน์ศรีเดชท่านก็บอกว่าอะ
มีการประชุมกับเทศบาลและมีการประชุมกับผู้บริหารรถไฟฟ้าแล้ว
ร่วมกันกับกรุงเทพมหานครด้วยเดี๋ยวจะมีการจัดแจงเรื่องของที่จอดรถ
สำหรับรถจักรยานยนต์เพื่อไม่ให้เป็นปัญหาแบบนี้นะแล้วก็มีข้อสรุปว่า
เพื่อให้ประชาชนที่ไปใช้บริการนั้นจอดได้และให้คนที่จะเดิน
หรือว่าคนใช้วิวแชร์นั้นสามารถใช้บริการได้เช่นเดียวกันนะครับ มาดูที่เขตสายไหมค่ะเรื่อง